แล้วก็หมู่บ้านนี้ก็เลยต้องสั่งปิดไป
ไลฟ์สดเลยน้ำตาไหลเลยจะอดตายอยู่แล้ว
ขอข้าวกินหน่อยไปฟังเลยครับ
ช่วยได้ก็ช่วย แต่บางทีอะมันจนปัญญาจ

จากครอบครัวผู้ใหญ่เอคนนึงอะจะมาช่วยจาก

คนหนึ่งจะมาช่วยคนในหมู่บ้านมันเป็นไปไม่ได้ เข้าใจนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องช่วยกัน
นี่มันเป็นความตัดอัดอั้นตันใจของภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
ที่บ้านดือราแฮนตำบลตะลุโบ๊ะนะฮะ
ก็คือนางฮาสมะยะโกะนะฮะ
ซึ่งเป็นภรรยาผู้ใหญ่บ้านที่นี่ที่ปัตตานีก็ไลฟ์สด
น้ำตาเลยบอกว่าขอความช่วยเหลือแทนชาวบ้านหน่อย

ลูกบ้านกว่าห้าร้อยคนห้าร้อยครัวเรือนนะไม่ใช่

ส่วนใหญ่มีอาชีพค้าขายรับจ้างปอกกระเทียมหัวหอม

ไม่มีเงินไม่มีอะไรจะกิน
จำเป็นต้องโพสต์เพื่อขอรับบริจาค
ข้าวสารอาหารแห้งจากผู้มีจิตศรัทธา

ประชาชนต่างมีการนำข้าวสารอาหารแห้ง
น้ำปลาไปบริจาคให้หมู่บ้านนี้จำนวนมากครับ
ทีมงานผู้ใหญ่บ้านออกมาบรรจุแยกถุง
แล้วก็ไปแจกประชาชนตามบ้านต่าง

พอปิดหมู่บ้านไปก็ไม่มีการเตรียมพร้อมกับ
ข้าวกับข้าวอะไรมาก่อนก็ไม่มีกิน
ส่วนเชียงใหม่ก็มีมาตรการปิดสถานที่ป้องกัน
ป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้าเหมือนกันเพราะว่าที่วัดเจดีหลวงวรวิหาร
มีการจัดตั้งโรงทานเพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านเหมือนกันทำข้าวกล่องน้ำดื่มแจก
จัดให้เว้นระยะห่างกันสักสองเมตรได้
ตรวจอุณหภูมิก่อนล้างมือก่อน

บางคนที่มีไข้แล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้

พอวัดจะห่อให้แล้วก็เอาไปให้คุณที่นอกวัดแทนนะ

แต่ไม่ให้เข้ามาที่บริเวณวัดนะครับ
ก็ช่วยกันคนไทยด้วยกันนะครับ
หลังจากที่โควิดเนี่ยเริ่มแพร่ระบาดมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
รัฐบาลก็สั่งปิดพื้นที่ต่าง

หลังจากนั้นค่ะคนที่เขาเคยมีงานทำ
ก็ไม่มีงานทำไม่มีงานแปลว่าไม่มีเงิน
พอไม่มีเงินนะคะครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
คุณพ่อโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
บอกว่าตอนนี้วันนี้ที่ไหนแจกข้าวบ้างครับ

ลูกสาวผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
มันถึงกับเราต้องขอข้าวกินกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่เนี่ยค่ะจากคำพูดคำนี้เนี่ยนะคะ
เฟซบุ๊คครอบครัวโกยทอง
วันนี้แถวไหนเขาแจกข้าวมั่งครับ

เนี่ยค่ะเขาต้องออกไปตามหา
เพราะว่าเขาระบุว่าลูกสาวเขายังไม่ได้กินข้าวเลย
เท่านั้นแหละค่ะคนในโลกโซเชียลมีเดีย
ไปชี้เป้ากันเลยที่ไหนแจกอะไร
จนเขารู้แล้วเขาก็ตามไปเอาข้าวเหล่านี้มาให้ครอบครัวเขากินเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะติดต่อไปคนที่โพสต์นะคะ
ชื่อว่านายปิยชัดโกยทองอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
บ้านอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่
สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำไมถึงโพสต์
เขายืนยันว่าตอนนี้ไม่มีงานไม่มีเงินที่บ้าน
ไม่มีข้าวกินอยู่ด้วยกันห้าคน
แล้วก็มีพี่สาวมีพี่เขยอีก
ตอนนี้ทุกคนไม่มีงานทำเลยค่ะ
ไม่มีใครสักคนเลยนะในบ้านมีงานทำ
มันก็เลยไม่มีเงิน
ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นช่างเชื่อมกับพี่เขย

พอประกาศปิดพื้นที่เท่านั้นแหละทุกอย่างมันก็ปิดไปด้วย
นายจ้างก็หยุดงานให้ตัวเองหยุดงานไปด้วย

มันเดือดร้อนจริงนะครับเพราะว่าผมเองก็
คือไม่รู้จะหันไปทางไหนครับมันมันตันหมดนะครับพี่
แล้วก็คือเราอดได้ใช่ไหมฮะแต่แต่เด็กเขาอดไม่ได้อะไรอย่างนี้
ผมก็พยายามแบบถามเพื่อนถามพักพวกอะไรอย่างนี้
ที่ไหนเขาแจกข้าวมั่งแจกอะไรอย่างนี้
ผมก็พยายามคือมันมันหมดหนทางแล้วจริงพี่
ไม่มีใครที่มาแบบจะมายื่นมือช่วยอะไรอย่างนี้ครับ

มีแต่คือพี่น้องประชาชนของเราครับที่ที่ช่วยเหลือกันนะ
ณตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้คือ
ไม่มีหน่วยงานไหนที่จะเข้ามา ยื่นมือมาช่วย อะไรเงี้ยครับ
จากคำย้ำของเขาณวันนี้ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วย

นายกิรศักดิ์ภูเก้าล้วนนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่

อย่างแรกเลยเบื้องต้นก็คือเรื่องข้าว

แล้วก็มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับครอบครัวนี้
แล้วก็บอกคุณปียชัดด้วยบอกว่า
เดี๋ยวผมจะหางานให้ทำ

แล้วก็อยากจะให้ดู
ให้มันครอบคลุมคนอื่นด้วย

มันยังมีคนแบบนี้อีกเยอะที่ไม่มีข้าวจะกิน
แล้วเราก็ยังเห็นน้ำใจของคนไทยว่าถึงยามยากลำบาก
คนไทยก็ยังช่วยเหลือกันยังไม่ทิ้งกันนะคะ
ก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทุกคนที่กำลังเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า